กันที่ข่าวแคนดี้รากแก่นกันบ้างดีกว่านะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่มีเรื่องดราม่าให้ปวดหัวตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ
สำหรับทายาทราชินีหมอลำแคนดี้ราแกนนะฮะ
ดาวว่ามันโป๊เกินไปหรือเปล่าไม่เหมาะสม
สงสารเด็กที่มาดูไปทำอาชีพอื่นไหมว่าอย่างนี้นะคะ

ขอเคลียร์กับบันเทิงไทยรัฐฟังชัดเลยค่ะ

ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเสียดสีเรานิดนึ

เพราะว่าชุดที่เราใส่เราว่ามันรัดกลุ่มมาก

เอาเวลาที่ที่คุณคิดว่าน่าจะช่วยสังคมได้
ก็คือเอาไปดูแลครอบครัวของคุณเองไหม